คลิปหนึ่งที่เป็นความประทับใจของนักท่องเที่ยว

เราจะตื่นเต้นเวลามีสัตว์ต่างๆขึ้นมาให้เราเห็นในระยะประชิดนะคะ
แต่ในคลิปนี้นักท่องเที่ยวรายนี้โชคดีมากๆ
ได้เห็นครบทั้ง สาม ตัวที่เป็นไฮไลท์ของท้องทะเลด้วย

นี่เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยผู้ใช้งาน YouTube นะคะที่ชื่อว่า Steve Bower ยอดวิวเนี่ยเฉียด หนึ่ง ล้านวิวแล้ว เป็นภาพขณะนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งกำลังออกทริปล่องเรือไปตกปลากลางทะเลที่เกาะฟิลิปประเทศออสเตรเลียค่ะ จู่ๆมีฝูงโลมาโผล่ขึ้นมาว่ายน้ำตามเรือแหมเรียกเสียงฮือฮาให้
กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนบนเรือนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นโลมาเปิดประเดิมมาเป็นตัวแรก อีกไม่นานค่ะ คนในเรือคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่า ดูนั่น แมวน้ำแล้วก็มีแมวน้ำว่ายตามหลังฝูงโลมามาด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้น สุดท้ายยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลอย่างปลาวาฬค่ะ ก็โผล่ขึ้นมาด้านขวาของเรืออีก เรียกได้ว่าทริปนี้ทริปเดียวรายล้อมไปด้วยทั้งโลมาวาฬแล้วก็แมวน้ำแหมเรียกได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ช่างโชคดีจริง ๆ นะคะ สำหรับเกาะฟิลิป
อยากจะไปล่องทะเลแล้วได้เห็นพร้อมกันทีเดียว สาม ตัวแบบนี้บ้างจังเลย โอ้โหนี่
โอกาสยากมากฮะโอกาส ยากมากแต่ก็มีให้เห็นกันอยู่เพียงแต่ว่า ใช่
มหาสมุทรกว้างใหญ่เหลือเกิน เราจะไปเห็นมันพอดีพอดีได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ไปดูจากคลิปคลิปนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ